ค่ะและสำหรับในช่วงนี้มาดูประเด็นสาเหตุการมรณภาพของพระพรหมสุธีหรือเจ้าคุณสนอนะคะ
ซึ่งทางญาติค่ะก็ไม่ติดใจสาเหตุการมรณภาพ
พร้อมกับจะติดต่อขอรับร่างเพื่อไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในวันพรุ่งนี้นะคะ
ขณะเดียวกันทางด้านของผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยา
ยืนยันค่ะว่าผลการชนะสูตรนั้นชี้ชัดว่าเป็นอัตวินิบาตกรรมนะคะ
โดยไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าทำร้ายร่างกายรวมทั้งหลักฐานต้องสงสัยอื่นๆค่ะ
พลตำรวจตรีนายแพทย์พรชัยสุธีรคุณ
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเปิดเผย
หลังจากที่ชนะสูตรพลิกศพพระพรหมสุธีหรือเจ้าคุณสนอ
อดีตเจ้าอาวาสวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
ว่าทางคณะแพทย์ลงความเห็นว่า
พระพรมสุธีมรณภาพจากการขาดอากาศหายใจ
เนื่องจากถูกกดรัดบริเวณลำคอ

มีเพียงบาดแผลเล็กน้อยที่เกิดจากขั้นตอนในการเคลื่อนย้ายร่าง

เลือดและ ดี เอ็น เอ ไว้ตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดด้วย
ในทางคดีนั้นสถาบันนิติเวชวิทยาได้ทำงานร่วมกับ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสำราญราช
ทุกฝ่ายต้องตรวจและบันทึกข้อมูลโดยละเอียด
เพื่อให้มั่นใจว่าร่างที่ถูกชาปนกิจไปแล้วนั้น
จะไม่เกิดความผิดพลาดในภายหลัง
อีกทั้งคดีนี้เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
ประกอบกับผู้เสียชีวิตเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงกำชับให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย
ตรวจสอบอย่างละเอียดในทุกขั้นตอน
ขณะที่ทางญาตินั้นก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการมรณภาพ
และได้ประสานขอรับร่างของพระพรหมสุธี
เพื่อไปบำเพ็ญกุศลที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
ในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้ค่ะ